จะพาไปดูขบวนรถแห่ที่มีน้องวัยจิ๋ว
มาเต้นกันแบบเต็มคาราเบลไม่เกรงใจป้าข้างบ้านเลยค่ะ
ไอ้หนู เต้นแบบเต็มเต็ม เอาเลย

จะบอกว่าดิฉันกลัวไม้หักเหมือนกันนะ
ห่วงน้องเขาสะบัดแรงตื่นมาปวดคอนะลูก

คือเกาะเสา ยูนิฟอร์มชุดลูกเสือด้วย
ใช่หรือเปล่าถูกไหมเป็นชุดแบบสีกากี

เท่านั้นส่วนนี้โอ้สาวน้อยกางเกงเบนเทน

สุดไปเลยบอกเลยว่าวัยจิ๋วตัวน้อยเนี่ยนะคะ
เต้นกันแบบไม่ยั้งกันเลยทีเดียว

ดันไม่เกรงใจรั้วข้างบ้านเขาเลยนะคะ

ลงถนนแล้วลูกลงถนนแล้วลูก
เดี๋ยวก่อนต้องเพลงนี้เลยเหรอถึงจะมีอาการอย่างนี้
เพลงนี้มันเล้าใจเพลงนี้มันสนุกนะครับ
มันจะมีช่วงท่อนเด็ดนะคุณชนะคุณใบตองที่

ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้แล้วจะว่ายังไงยังไง
บอกแม่ไปเรียนแต่ที่จริงอยู่หน้าห้านนะจ๊ะเด้อ

พ่อกับแม่จะรู้ไหมว่าลูกเป็นลมชัก

เอออะมันก็ดีตรงที่ว่าเด็กกล้าแสดงออก
แต่ว่าอาจจะเป็นห่วงเรื่องความอันตรายนิดนึงนะคะ
ส่วนเรื่องของท่าทางเนี่ยแล้วก็มันเป็นเรื่องความชอบส่วนบุคคลเนาะ

เออมันก็แล้วแต่นะเด็กสมัยนี้เขาก็จะมีความกล้าแสดงออก
ก็มีท่าเต้นแปลกเก๋ลดผลมากยิ่งขึ้น

เต้นบนนั้นเดี๋ยวหล่นลงมา

เด็กอนุบาลร้องได้ดีมาก
แต่ว่าถ้าใครอยากจะไปเต้นเพลงหน้าห้านแบบนี้นะ